มวยคู่แรกของเราวันนี้ครับฝ่ายแดงครับ
เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม
ใช้เวลาห้าสิบห้าวินาทีของยกที่สี่

เทคนิเกิลน็อกเอาท์แสนชัยน้อย

โอ้โหเสียบวงในเล่นซะ จุกเสียดแน่นเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับครับ

เดี๋ยวเสียเอียดเสียชายมีอัดฉีดเพิ่มเติมด้วย

เอ้าเดี๋ยวตามไปดูจริงไม่จริง วี ที อาร์ มา
ฝ่ายแดง ขุนเข่าปืนกล บุกรัวกระทุ้งแทง เขาคือเพชรผดุงต่อมินบุรี
ล้างตากับฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าขุนศึกโรมัน
ล็อกจับเข็น เน้นแทงตี เขาคือเริงชัย สิทธินิวัฒน์
ครับมวยคู่ที่สองเรานะครับมาฟังประวัติครับฝ่ายแดงเพชรประดุงเพชรสี่หมื่นครับ
ชื่อฟาฮัทพดุงชาติอายุสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดระนอง
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ สอง ครั้งครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเลิงชัยสิทธิวัฒน์ชื่อพานุวัฒน์สมรูปอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวบึงกาฬ
ชกมาแล้ว หกสิบสอง ครั้ง ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบ เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
มุมแดงนี่มีลูกชายพี่วิทยานะครับถอดมงคลขณะที่น้ำเงินมีเฮียก๊กครับ
เอาเดี๋ยวดูคาถาของขึ้นลูกเก่าขึ้นลูกใหม่ครับเขาจะแรงกว่าการติดตามกับพี่บุ๋มพี่ป่าครับ
ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมคู่แรกนี่เฮี้ยนไปแล้วเดี๋ยวดูคู่นี้เฮี้ยนอีกหรือเปล่า
แดงใช้ศอกเก็บเริงสิทธิวัฒน์ได้อีกหรือเปล่า
แดงก็คือเพชรประดุงต่อมีนบุรีครับมาจากลำนองน้ำเงินเริงสิทธิวัฒน์มาจากบึงกาฬ
คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์
นี่ไม่ใช่เด็กไทยนะแต่เป็นเมียนมา พม่าพม่านะครับนี่ฝ่ายแดง เมียนมา
มาอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่นโอ้โหพูดถึงวิทยาเนี่ยเขามีรายการมวยนัดดีนัดใหญ่นัดหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้านี้นะ ยี่สิบ เก้า เดือนนี้ปลายเดือน นี่
มิถุนายนนี้ไปดูว่ามรกฏกับไอ้เจ้าการที่ต่อยกันที่ตรงนี้
ไทยรัฐทีวีเนี่ยมาที่แฟนโอ้โหเกิดการข้องใจ มา วันนั้นชิงแชมป์นะ
ไปเจอกันใหม่ที่ราชดำเนิน ยี่สิบเก้า นี้พบกับศึกเพชรวิทยามรกตกับการเป็นคู่เอกนะครับ
ยกไปทั้งคู่เลยผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
สัญญารัตนภัยวงศ์ให้คะแนนมีนรงค์ธนจันทร์สินชัยจุลวงศ์แล้วก็อำนาจสายฉลาด
ช่วงอยู่ที่น้ำเงินนะครับเคยฟันศอกน็อกมาแล้ว

นี้แน่นมากเลยนะ ตีนนี้แน่นเอาขวาซ้ายคืนเลย อย่างนี้ยาวกาว เกมวันนี้สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม นี่ไม่เต้นไม่รอนะอย่าเต้นอย่ารอวุธต้องออกเลย
เป็นนโยบายของวันทรงชัย มันต้องให้สนุกเหมือนคู่แรกด้วย โอ้หนามยอกกับหนามบ่งพี่ป่าวันนี้เริงมีศอกมาด้วยนะวันนี้มาครบเลยนะ หมัดเท้าเข่าศอกมาครบเลยอ่า เอา ตั้งใจเลย ตั้งใจ เลยวันนี้ ตั้งใจเลยนะแข้งขวาคอยรบกวนตลอด เปลี่ยนชื่อมาแล้วด้วยหมดยกที่หนึ่ง

สองครับ บนเวทีครับสถานการณ์นี่ยกแรกผ่านไปนี่เข้มข้นเลยนะครับ วันนี้มาเตะขวาต่อยขวามาออกลูกคู่แบบนี้น่ากลัวเหมือนกันครับเริงสิทธิวัฒน์ ตอนแรกชื่อเริงชัยอันนี้เหลือเริงคำเดียวแล้วเอาชัยออก
แล้วจะเอาอะไรเข้ามาแทนเนี่ย แดง เพชร ผดุง อ่าเมียน มานะ ช่วงนี้ได้กำลังใจจากอง ซาน ซูจีด้วยไง มามาเยือน เมือง ไทยพอดีไง ใช่ไหม นี่ไม่ใช่นักมวยไทยนะฝ่ายแดงเนี่ยเป็นพม่านะโอ้โห รับแข้งรับแข้ง เออ เออ เออ เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ขยับเดินเลยเห็นไหมเปิดเกมเข้าหาเลยมาอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่น วิทยาบอกเด็กคนที่เด็ก หน้าตานี้ คิ้วดกอกตันเลยอะ
ฉลาด นี่จากระนองพม่า พม่านี่แข้งซ้ายเตะ ฟัน ด้วยศอกซ้าย สารพัด มวยไทยนะว่าอย่างนั้นเถอะแม่ไม้มวยไทยใช้ได้หมดทุกลูก เหรอ อืมมาเข้มเลยนะหน้าตา นี่ ศอก มาอีกแล้วแม่ถ้าไม่บอกเมียนมานี่นึกว่ามวยไทยเลยนะ แต่อย่างว่าเนี่ย อ่า
ม่าส่วนมากจะคิ้วดกแบบเนี้ยนะ สองสามล้านคน โอ้เดี๋ยวนี้มาอยู่เมืองไทยกันเยอะแยะหมดแล้ว โอ้ยพูดมองไม่ไม่บอก

แทบจะรับทุกอย่างเลยนะไอ้เจ้าเพชรพยุง

ซ้ายเตะหลุดขยับรอเลยรอยึกยักยึกยักฟันด้วยศอก
ติดในตั้งกำแพงคา
ตีไม่ได้ตีได้ไหมไม่ได้แล้วโดนเสียบด้วยขวาเข้าไปอีก
นี่โอ ย อ้าว้
บร้อยเลยไหมลูกนี้โอ้โห โอ้ กรรมการให้โอกาสอ้าวยังให้ โอกาส

ดูเจอเข้าไปลูกนี้นี่เต็มเต็มเลยนะ
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมา

คราวที่แล้วพลาดโดนศอกเที่ยวนี้รับศอกมาเลยเตรียมมาแก้

จังหวะสุดท้ายดอกนี้เลยครับน้ำเงินเหมือนจะมาจะมานะครับ หัวทิ่มไปเลย
โอ้โดนตบหัวด้วยฝ่าเท้าครับ
ไม่โดนนับนะพี่ชัยนะแต่มีคะแนนในใจเซียน

อ้าวผ่านเขตอันตรายไปแล้วนะครับน้ำเงินเคยแพ้น็อกมายกที่สอง
ผ่านเขตอันตรายยกที่สองมาแล้วยกที่สามเนี่ยอ้าว

แม่ปลายยกสองโดนเข้าไปหัวขมำเลยนะครับน้ำเงิน
นี่นี่มีแฟนที่เขามาดูประจำนะประโยชน์ประโยชน์ท่าพระนะ

เอ๊ะทำไมกรรมการเขาไม่นับเขาเรียกว่ากรรมการเขาให้โอกาสนักมว ยประโยชน์ อ่า
พอดีเป็นช่วงหมดยกพอดีลุกช้าไปนิดด้วยนะครับน้ำเงิน
เริงสิทธิวัฒน์เดี๋ยวดูยกสาม
แดงนี่โอ้สองยกเห็นเลยนะว่าว่าลำบากใจแล้ว
ยกนี้ต้องเปิดเกมบ้างแล้ว แต่น้ำเงินวันนี้มาแข็งแกร่งจริงๆ
นิ่งมารอไม่ได้แล้วโอ้เจอเจอเจอเจอ
มาผวาเหมือนกันนะเจ้าเพชรประดุง โอ้ลุ้น กันสนุก เลยเกม ต้องเอา ในเข้ามาช่วยแล้ว วันนี้
แม่เข้มข้นเข้มข้นครับ อย่างนี้จึงทำให้เกมสนุกสนานครับคุณผู้ชม
มัดขวา ขยับ มาติดมาเจอแข้งซ้าย

นี่มันต้องเอาซ้ายมาแก้แล้วนะครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายมีไหม
ไปปล่อยให้เริงออกข้างเดียวเลยตอนนี้แล้วโดนเข้าตลอด

ศอกสวัสดิ์เฉวียนแบบนี้น่ากลัวแล้ว น่ากลัวแล้ว
เกาะใน แทงได้ไหมแทงได้ไหม
ตีนซ้ายไปไหนโอ้ศอกอ้าว
พยายามงัดศอกอย่างเดียวเลย ภาวะศอกไปหน่อย
ผวาศอกไปหน่อยแล้วเริง เพชรผดุง
เน้นศอกเน้นแข้งเจอหมัดบ้าง
เอาเจ้าเริงฮุกขวาตามด้วยแข้ง ตามด้วยแข้งขวาลำตั
รวบด้วยซ้ายตามด้วยแข้งขวาปิดบัง
เสียงเฮเสียงเชียร์แรงดีเหลือเกิน

มียามาอีกแล้วกับทางด้านเจ้าเริง
แข้งขวาเตะมาเฮกันสนุกมาก
มันเฮดังด้วยนี่เริงโอ้โหนี่ออกน่ากลัวจริงๆ
แต่ถ้าแบบนี้ออกอย่าหมดนะ

เจ้าเพชรประดุงตัวนี้ไม่ยุบไม่ย่นเลยนะ
โดน น่ากลัวเลยนะถ้าเดินแบบนี้ตีหน้ายักษ์บุกเข้าไป

หมดหรือไม่หมดหรือเปล่าเจ้าเริง
เจอเข้าไปเป็นยังไงเจอหมัด เอาฮุก
แข้งไม่เป็นไรยิ่งโดนยิ่งเดิน ขวายังออกได้

โอ้เยี่ยมยอดมาก สุดยอด เข้มข้นจริงๆนะผู้ชมครับ

นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์

โอ้โหไม่รู้เชียร์ใครเลยบนล็อกอะต่างคนต่างเชียร์ศอกสั้นมาอีกแล้ว

ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เยี่ยมยอดครับคุณผู้ชมครับ
นี่เมียนมานะฝ่ายแดงเนี่ยก้านคอซ้ายก้านคอ

เจอแข้งขวา ยกเจอขวาติดแขน
ติดเข้ามาฟันด้วยศอกเจอแข้งขวาเต็มเต็มลำตัว
จับจับเสียงเฮเสียงฮา
พี่น้องแฟนมวยล็อกแน่นสนามเลยนะครับ
ออกตีนขวาที่เฮทีออกตีนขวาที่เฮที
รับแข้งหยุดหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่

ทำลายจังหวะทำลายจังหวะ

ยกนี้ภาพช้ายกที่สาม
ทางด้านเพชรประดุงนี่เดินเข้าหาสับศอก

ทางด้านเริงก็ต่อยหมัดครับกระแทกหมัด
เตะขวาตามเข้าลำตัวงามๆเลย
โอ้โหคู่นี้แลกกันดูเดือดครับ

สถานการณ์ยังห้าสิบ ห้าสิบมีโอกาสทั้งคู่เลยครับมวยคู่นี้
สี่ดุเดือดเหลือเกิน สถานการณ์นี่มันเข้มข้นตามจำนวนเย็ก

ต้องเดินต่อครับเนี่ยเพชรประดุงต้องออกซ้าย
มวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม

ทำให้แฟนมวยท่านต่อเจ๊งชัยเกือบทุกนัดนะนะ

อย่าต่ออย่าต่อนี่คือยอดมวยไทยรัฐนะครับ

แต่ไม่ออกตีนซ้ายไปปล่อยให้เริงออกตีนขวาก่อนรับ
แข้งซ้าย คอยสาดแข้งซ้ายคอยเตะซ้ายกับขวามันใส่กันสนุกมากลุ้นกันโอ้โหสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซ้าย ใน วัดกันที่ในหน่อยเป็นยังไงลูกแข็งแรงเอาเสียบ
ขวางหน้าดันแทงได้ช่วงนิดนึงเพชรประดุง
ว่าไงแม่ ยกที่สองไปโดนก้านคอค้ำไว้นิดนึงครับ
เสียงเฮยังดังตีนซ้ายต้องชิงออกซ้ายก่อนนะครับเพชรประดุง
เรียกว่าใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะรู้เป็นช่วงของวินาทีสำคัญนะนะ
เอาไว้ยังไงหยุดหรือเปล่ายุบหรือไม่ครับไอ้เจ้าเพชรประดุง
หยุดไม่ได้นะต้องเดินนะตีนซ้ายมาแล้วอ้าวไม่ ล้ม ไม่ล ไม่ล้มจับ
ติด บัง ซ้าย ไป ขวา เตะติด ซ้ายโต้ ติดเช่นเดียว
ขยับ อ้าวศอก มาอีกแม่ศอกนี่มันน่ากลัว จริงๆ เอา ดูเป็นเป็นยังไงปลายยกยกช่วงสำคัญ
ปลายยก ว่ายังไง อ๋ อ เรียบร้อยเลย มาแล้วมาแล้วมาไหม มา ไหมอ้าวเหมือน เดิม
แม่จริงๆมันก็โดน เยอะนะ โอ้โห
โอ้ใส่กันแบบสุดๆแล้วเจอศอกเม็ดนี้เข้าไปนี่นะ

มัน ขลังจริงๆเลยนะ มา มางัดงัดงัดไปเรื่อยครับโอ้แทงฟันศอกงัดฟันด้วยศอกโอ้ไปไงออกอยู่ไม่อยู่ลงไม่ลงลงไม่ลงอ้าวโอเคเปี้ยงเอาเจอบ้างเจอ
เอาคืนไง เอาคืนเอาคืนแม่ถ้าไม่โดนหมุนลูกนี้นะ
พังงาไปอีกหน่อยแล้วศอกมาอีกแล้วโอ้โห โอ้น่ากลัวจริงๆเลยท่านผู้ชมดู ไม่เจ้าเมียนมารายนี้นี่ของวิทยา
ยังยังยังไม่ได้นะเกมยังไม่จบยังต้องลุ้นกันต่อ เสียวกัน ต่อ โอ้ ยาว ยาวยาว
ยาวแบบนี้เปิดโอกาสให้สู้กันถึงยกห้า
นี่ขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายเลยนะ

คู่นี้รางวัลอีกเดือนเดี๋ยวมารับจากพี่ป่าเลย

มามามามาเลยแบบนี้เดี๋ยวมารับเลย

เอาล่ะในช่วงปลายยก

ยกเป็นไงสามยกเข้าเป็นไงสามยก
ก็บอกแล้วให้ดูอย่าไปต่อ

หูกับดูมันคู่กัน

ครับโอ้มวยล็อกคู่สองเรานะครับ
ยก ที่สี่ โอ้โห โดนศอกซ้ายครับ นั่นไงพี่ชัย นั่นไง

ลงไปฟังกรรมการนับแปด

ตุ๊ปัดตุ๊เป๋เหลือเกินนะครับมวยคู่นี้

อย่างที่เรียนไปนะครับบนเวทีความมันเนี่ย
ไม่ต้องการความสามัคคีเลยครับมวยไทย
เอาไม่ลงนะครับทางด้านของเพชรพดุง
เจ้าเริงศักดิ์เองก็ใจหินเหลือเกินเป็นผมผมทิ้งทิ้งตัวไปแล้วครับ
ตามต่อยกสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นครับมวยคู่นี้
แม่เขาบอกว่าอะไรอะไรก็ปองดองได้แต่มวยไทยศึกวันทรงชัยนี่มันไม่มีปองดอง
เอากันถึงตายเลย ก็เพราะมวยต่อยแบบนี้นะ
ฉุดโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไปถามอะไรใครเลยนะ
ประเภทดูสามยกแล้วออกไปกินกาแฟคุยกับเพื่อนกลับมานี่เรียบร้อย
ยังนะยังนะทำเป็นล้อเล่นนะ ยกนี้
ยังนะอย่าไปพลาดนะ ยังยัง อันตรายเหมือนกันนะ

แต่พี่เลี้ยงบอกเลยยกนี้ให้ประคองให้เล่นฝีมือ

แล้วก็มีสิทธิ์ลงทั้งคู่ด้วยนะ
ยกสี่มาสับสอกคืนครับ
ถ้าโดนศอกสองเข้าไปนี่เกือบนับอีกแล้ว

นี่โอ้โหเหงื่อแตกแล้วแตกอีกเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉีดยาไม่รู้เท่าไหร่เลย ไม่รู้เท่าไหร่แล้วต้องต้องฉีดเลยอะ แม่ดูอย่า
ยังยังหวัดเสียวยังหวัดเสียว
ยังชวัดเฉวียนอยู่ยังน่ากลัวอยู่ท่านผู้ชมครับแม่แดง

น้ำเงินดูแข็งแรงพอโดนแล้วไปเฉยเลยครับยกสี่
สับสอกคามุมตัวเองเลยโดนเข้าไปหนึ่ง
นี่ตีนขวาออกแน่นด้วยนะครับ
อืมเกมเริ่มมาเบาในยกสุดท้ายนี่นะ เอ
แม่ถ้าคู่นี้ยกห้ายังใส่กันเหมือนยกสามยกสี่ผู้ชนะ
หรือว่าได้รางวัลอาชีพมารับกับพี่ป่าเลย
คือความสนุกสนานของยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ
ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงความสนุกสนานตรงนี้กัน
คัดเค้นคู่มวยแต่ละคู่ออกมา

ไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วคู่มวยออกมามันไม่จริงอย่างที่พูด
ไม่ใช่นะพลิกกันทุกเสาเลยล่ะ
ต้องมาดูนะ ต้องมาเห็นแล้วความสนุก

โดยเฉพาะโปรโมเตอร์ทรงชัยกำชับตลอด

จะตัดค่าตัวเคยได้สองหมื่นใช่ไหม

ใน สามพัน ที่ตัดไปในฐานะที่คุณมาเต้นมา
คู่อื่น อ่าไว้ร้อยคู่อื่น

แต่คู่นี้ก็ยกธงขาวไปแล้ว

สิทธินิวัฒน์น้ำเงินครับแม่โดนสับสอกเข้าไปยกสี่
ยกห้ามาได้แรงหัวน้ำมาหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องเร่งแล้วกรรมการบนเวทีไม่ต้องเร่งแล้ว

สารภาพยกธงขาวเลย
แม่สามยกนี่มันคมในฝักจริงเลยน้ำเงิน
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเมียนมารายนี้มันไม่ธรรมดานะ
มียนมามหาภัยอะ

คิ้วดกอกตันมาเลยแน่นเอียดเลยวันนี้มา

ยกสี่มาสับสอกโชกเข้าไปเท่านั้นเอง
หมดยกก็หมดยกสุดท้าย
ไม่ให้โอกาสแก้ตัวแล้วนะโดนศอกเข้าไปสองทีแบบนี้
โค้กว่ายังไงยังคล่องใจไหม ยอม ไม่เอาละยอม
กรรมการรวมคะแนนและผู้ชนะครับ
ย้ำแค้นให้กับทางเริงศินิวัฒน์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ